เอาคุณผู้ชมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์จากคลิปที่เขาโพสต์ในติ๊กต๊อกกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเข้าไปฉีดวัคซีนเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนะคะ
แล้วพอไปถึงนะคะกำลังจะฉีดแล้วหันไปมองหน้าพยาบาลแล้วพูดคำว่าเจ็บตบ

บอกเจ็บนะตบไงแล้วมือพร้อมแล้วอะ
พอจิ้มเข้าไปปุ๊บอุ๊ยอุ๊ย

นี่คือเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เขากำลังจะฉีดวัคซีนผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ทุกคนในศูนย์ฉีดเขาบอกปวดหัวกับผู้หญิงชุดสีเทา
ก็อยากจะให้ฉีดนะแต่เล่นเอาเหนื่อย
คือพูดจาเสียงดังแล้วก็พูดคำนี้ค่ะ
มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม
อย่างที่ที่ฉันบอกไปนะคะจุดที่หลายคนลุ้นมากที่สุด
ก็คือตอนที่จิ้มเข็มลงไปที่แขนเธอนี่แหละ
สรุปจะถูกตบไหมเพราะว่าเธอบอกว่าเจ็บและตบไง

ก็มีประมาณสองถึงสามคนมีผู้ชายด้วยนะคะมายืนคุมเชิงอยู่
พอฉีดเสร็จปุ๊บเสียงเปลี่ยนค่ะ

และหลังจากนั้นเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ

ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไปที่เจ้าของคลิปนะคะ
ชื่อว่านางสาววีนาชาลีค่ะ
ขายอาหารทะเลแห้งอยู่ที่ตลาดร้อยเสานะคะที่ระยอง
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ

พาพี่สาวไปไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนที่ห้างแห่งหนึ่งในระยอง

ผู้หญิงคนนี้โวยวายค่ะตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะ
เธอบอกว่าเจ้าหน้าที่ใจเย็นมากเลย

คุณพยาบาลก็ใจเย็นมากก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
พยาบาลเขาก็เหนื่อยแล้วแล้วก็มาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีก
ก็เป็นกำลังใจให้พยาบาลทุกๆคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ โอ้ย
คือดิฉันคิดว่าพยาบาลหรือแพทย์ที่อยู่ตามศูนย์แบบนี้

คนกลัวเข็มคนร้องไห้คนไม่ยอมมองไม่ยอมให้ฉีดอะไรอย่างเงี้ย
แต่เจอเคสแบบนี้เข้าไปเนี่ยคือทุกคนก็คงอึ้งกันหมดอะนะคะ
จะแก้ปัญหายังไงแล้วตอนนั้นก็ถ้าตบก็ตบสิ
โอ้โห วุ่นวายกันน่าดูนะคะ
แต่ก็ขอบคุณแพทย์พยาบาลจริงๆทำงานหนักนะคะเพื่อทุกคน